คุณผู้ชมครับล่าสุดรถขยะคันหนึ่ง

เขาไปชนกับจักรยานของคุณยาย

ไวมากนะให้ดูอีกครั้งครับ

ลูกศรสีเขียวชี้เดี๋ยวกำลังจะมาแล้วเนี่ย
แล้วมีรถขยะเนี่ยพุ่งชนเข้าไปแล้วเหยียบทับซ้ำ

คุณยายเสียชีวิตนะครับวงจรปิดจับภาพ

จังหวะนั้นเนี่ยรถขยะขับตามหลังมาแล้วก็พุ่งชนครับ
คุณยายเนี่ยตกลงมาจากจักรยาน แล้วรถขยะก็เหยียบซ้ำฮะ ค่ะ
เป็นเหตุทำให้คุณยายแขกอายุ หกสิบสี่ ปีเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุนะครับ
จุดเกิดเหตุเนี่ยนะฮะเป็นบริเวณจุดกลับรถตรงข้ามห้างแห่งหนึ่งถนนบางกรวยไซน้อย
ขาเข้าอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบครับผ้าขาวคลุมร่างของคุณยายแขก
แสดงความเสียใจด้วยนะครับใกล้กันคือจักรยานคันสีเหลือง
ที่คุณยายปั่นมาแล้วก็ถูกรถขยะเนี่ยพุ่งชนครับ
ต่อมาลูกสาวของคุณยายทันทีที่รู้ข่าวและเดินทางมาถึงชมพู่ครับ
คุณผู้ชมครับมีภาพที่สุดแสนหดหู่ใจฮะ
ร้องไห้คือยืนไม่ไหวกอดกันกับญาติญาติแบบนี้ครับ

สอบสวนนายชัยพักอายุ สามสิบสอง คนขับรถเก็บขยะ
เขาบอกว่ากำลังจะขับรถเพื่อนำขยะไปทิ้งที่บ่อขยะที่ไซน้อยนั่นแหละ

ปรากฏว่ารถเนี่ยเบรกไม่อยู่เขาอ้างว่าเบรกแตก
หักออกซ้ายคือเห็นแล้วแหละว่ามีคนอยู่ข้างหน้า
มีทั้งคนมีทั้งรถจอดอยู่ริมฟุตบาทริมทาง
พยายามจะหักรถออกไปแล้วแต่หักไม่พ้น
ก็เลยไปชนกับรถคันหน้าแล้วก็ชนกับคนที่ขี่จักรยานคน
ขับขยะคนขับรถเก็บขยะอ้างแบบนี้ฮะ
ทีนี้ครับมีพยานในที่เกิดเหตุเขาบอกว่าจุดนั้นที่เกิดเรื่อง
จุดกลับรถตรงข้ามห้างแห่งหนึ่งถนนบางกรวยไซน้อย
ขาเข้าอำเภอไซน้อยเนี่ยใช้ความเร็วไม่ได้นะครับ
เนื่องจากว่าเป็นจุดกลับรถด้วยคนก็ต้องขับรถแล้วก็ชะลอ

ดังนั้นที่จะอ้างว่าเบรกแตกเลยควบคุมความเร็วไม่ได้

สันนิษฐานว่าอาจจะหลับในมากกว่าหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นในมุมของพยานที่เขาคาดการณ์นะครับ
เขาบอกว่าเห็นคนขับรถขยะเนี่ยจังหวะที่กำลังจะชน
รถที่จอดอยู่ตรงนั้นคือหักหลบแล้วก็กลายเป็นว่า
ไปชนกับรถจักรยานของคุณยายแขกแทน

ตำรวจไล่เช็ควงจรปิดทั้งหมดครับเพื่อประกอบสำนวนคดี
แล้วก็นำตัวคนขับรถขยะนั้นไปที่โรงพัก
เพื่อสอบปากคำก่อนแจ้งข้อกล่าวหาตามกฎหมายต่อไป
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ